แล้วก็พาดหัวไว้ว่าพูดแบบนี้ได้ยังไง
อาแปะโวยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลดังภูเก็ตนะครับ
หลังจากที่พาญาติเข้าห้องฉุกเฉิน
โดยด่วนเพราะมีอาการชักเกร็งแล้วก็หมดสติ
แต่ว่าอาแปะไปรออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
แล้วก็อยากที่จะเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
ก็ถามพยาบาลว่าขอเข้าไปได้ไหม

หรือพยาบาลจะซักประวัติคนป่วยได้ไง
คนป่วยหมดสติอยู่อาแปะเขาให้เหตุผลแบบนี้
แต่ว่าคำพูดของพยาบาลที่พูดกับอาแปะ
เป็นอย่างไรนั้นมันมีภาพเหตุการณ์

ภูเก็ตก็ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวนะครับ

พร้อมด้วยฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายพยาบาล
ที่เกี่ยวข้องร่วมกันชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ
กรณีเกิดความวุ่นวายญาติผู้ป่วยรายหนึ่ง

ไม่พอใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งได้มีการเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล

อกจากการต่อว่าเจ้าหน้าที่แล้วยังมีภาพขณะที่อาแปะ
ทำร้ายพยาบาลบริเวณเคาน์เตอร์หน้าห้องฉุกเฉิน
และยังเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่
ซึ่งหลบเข้าไปในห้องฉุกเฉินเพื่อจะทำร้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่และญาติห้ามปรามก่อนที่จะแยกย้ายกัน

ก่อนเกิดเหตุมีผู้ป่วยหญิงวัย สามสิบห้า ปี
เกิดอาการชักเกร็งหมดสติเข้ารับการรักษาภายในห้องฉุกเฉิน
โดยชายที่ก่อเหตุนี่ทางคุณหมอบอก
เป็นญาติได้ขอเข้าไปในห้องฉุกเฉินด้วย
แต่เจ้าหน้าที่พยาบาลไม่อนุญาต
เพราะว่ามีญาติอีกหนึ่งคนเข้าไปแล้ว
และภายในห้องฉุกเฉินก็ค่อนข้างแน่นมาก
ฟังทางด้านของโรงพยาบาลชี้แจงกันก่อนครับ
โดยการที่เข้าไป ทำร้ายร่างกาย เจ้าหน้าที่พยาบาลที่นั่งอยู่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินด้วยซึ่งตรงนี้ไม่ได้เป็นภาพข่าวหรือว่าไม่ได้เป็นอยู่ในคลิป

ได้เข้าแจ้งความฐานทำร้ายร่างกาย
และให้ได้หยุดงานเพื่อพักฟื้นสภาพจิตใจสามวัน

ไม่พบการร้องเรียนเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่มาก่อนนะครับ
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมได้ดูในโลกโซเชียล
เขาก็จะมีการอธิบายคลิปแบบนี้
บอกว่าอาแปะเขาเดินไปขอพยาบาล
บอกว่าขอเข้าไปในห้องฉุกเฉินหน่อยได้ไหม
แล้วก็ให้แฟนของคนไข้เข้าไปในห้องฉุกเฉินหน่อยได้ไหม
และอาแปะพูดอยู่ประมาณ๓๔รอบ

ก็พยาบาลทำท่าทีไม่ได้ยินหรือแกล้งไม่ได้ยินไม่รู้
ทำให้อาแปะเขาก็อารมณ์ขึ้นเหมือนกันนะครับ
และพยาบาลก็หันกลับมาทำสีหน้าไม่พอใจ

เมื่อกี้ก็ให้เข้าไปแล้วทำไมไม่เข้าไป
อาแปะเนี่ยโอ้โหโมโหทันทีเลย

ทีนี้อาแปะก็เดินออกมาแล้วก็บ่นว่าคนแบบนี้ต้องโดนสักที
ทีนี้นะครับก็มีการท้ากันขึ้นมา
เหมือนว่าก็พูดกันไม่ดีแล้วล่ะนะ

และอาแปะก็ง้างมือไปเหมือนจะตบพยาบาล
แต่เพื่อนพยาบาลข้างเอามือมารับไว้ได้ทันนะครับ
พยาบาลคนดังกล่าวที่จะถูกตบก็เรียกสามีมา
แล้วก็ตัวพยาบาลก็ไปหลบอยู่ในห้องแล้ว
อยู่ข้างในแล้วไม่ได้ออกมาแล้วนะครับ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนมีพยาบาลคนหนึ่งที่จะถูกทำร้ายร่างกายไง

ส่วนที่มีการระบุว่าเจ้าหน้าที่ใช้คำพูดไม่เหมาะสมนั้น
ทางรองผู้มนวยการฝ่ายการแพทย์ของโรงพยาบาลนะครับ
ก็บอกว่าเรื่องนี้จะได้สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
และยินดีจะรับฟังข้อมูลจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคน
ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้ยอมรับว่าปัญหาอาจจะเกิดขึ้นมา
ความล้มเหลวด้านการสื่อสาร
โดยโรงพยาบาลน้อมรับปัญหาที่เกิดขึ้น

ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกนะครับ